ด้านหลังอยู่นี้ก็คือทำน้องทำไม
เป็นคลิปที่ยาวไม่กี่วินาทีแต่สร้างความไม่สบายใจ

กรี๊ดลั่นเลยฉันนี่ร้องกรี๊ดเลยอะ

หิ้วปอกคอหมาใช่ไหมหรือหิ้วคอมัน

แล้วเคาะตัวเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา

กระแทกกับปูนข้างด้วย

อยู่ในพื้นที่ของแยกคลองเตย
แยกไฟแดงย่านคลองเตยอยากดังเดี๋ยวจัดให้

ฝากเพื่อนช่วยดูหน่อยเด็กขายพวงมาลัยแยกคลองเตย

บูมเจ้าของเฟซบุ๊กเทยกระทะ

เมาแล้วไปเอาหมาไปหยิบหมาจากหน้าร้านขายหมูกระทะ
คือเหมือนเป็นหมาเพื่อนรักแล้วเอากลับไปเลี้ยงเอง

เขากลายไปเป็นหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือ
หมาพัดหลงหมาที่ไม่มีเจ้าของแล้ว
และตอนนี้พี่บูมเนี่ยหลังจากทราบข่าวนี้ที่แยกคลองเตย

คุยกับเด็กที่ขายพวงมาลัยคุยกับผู้ปกครองแล้ว
เรื่องของเรื่องนี้ต้องใจเย็นทั้งสองฝ่าย
คนที่ในโลกโซเชียลมีเดียที่ด่าน้องขายพวงมาลัย

เพราะว่าเขาเลี้ยงหมาเนี่ยสองตัว
ไอ้เจ้าตัวนี้ ชื่อโกโก้เรื่องของเรื่องคือ
มันกำลังวิ่งกำลังจะตกพื้นกำลังจะโดนรถชน

อีกส่วนหนึ่งคือน้องคนที่ช่วยแม่ขายพวงมาลัย
เป็นคนที่เหมือนคุมตัวเองแบบในระยะยาวเนี่ย

มันจะอเลิศอเลิศตลอดเวลาให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
แต่เรื่องนี้คือจับคอหมาจริงแต่ไม่ได้มีการกระแทกแต่ประการใด
และขอให้เข้าใจด้วยว่าน้องคนนี้เขาช่วยเหลือแม่
ขายพวงมาลัยอยู่ที่สี่แยกคลองเตยนะฮะ
แต่ตอนนี้พี่บูมเอาน้องหมาเนี่ยมาเลี้ยงปลอดภัยเรียบร้อยแล้วฮะ
แต่เป็นดราม่าร้อนมากในก่อนหน้านั้น